สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาติดตามกีฬาในช่วงนี้
กับเราสองคนนะครับก็เดี๋ยวเช็คผลการแข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมา
สำหรับศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกกันหน่อยดีกว่านะครับ
หนีห่างจากโซนหัวตารางได้มากน้อยแค่ไหนส่วนคู่นี้เนี่ยนะครับ
ก็เป็นเกมที่เตะหลังสุดเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
ชุดน้ำเงินเนี่ยบีจีนะครับได้จังหวะโหม่งลูกนี้
แล้วเปลี่ยนทางเข้าประตูตัวเองไปแล้วก็ จังหวะจุดโทษครับ
แต่สุดท้ายเกณฑ์สั้นเนี่ยยิงติดเซฟของทางประสิทธิ์พดุงโชคยังตีเสมอไม่ได้
แล้วก็หลังจากนั้นครับ ฟรีคิกโยนเข้าไปอีก
บอกว่าล้ำหน้านะครับไม่ได้อีก
หลายจังหวะซับซ้อนมากๆเลยนะครับ
แล้วก็จากนั้นเนี่ยมีประตูตีเสมอหนึ่งหนึ่งด้วย
หลังจากได้ประตูนำทางเชียงรายก็บุกอย่างหนักจนตีเสมอได้
แต่ชัยชนะเกมนี้ต้องชื่นชมลูกทีมทุกคน

เช่นเดียวกับตัวสำรองที่ลงไปในครึ่งหลังอย่าง
ฉัดมงคลทองคีรีจักรพันธ์ไพรสุวรรณ
รวมถึงนากินวิเศษชาติก็มีความเข้าใจเกม
จนเป็นส่วนที่ทำให้ทีมเก็บสามแต้มได้สำเร็จนะครับ
ส่วนทางเอเมอร์สันเปเรด้ากุญซือของเชียงรายนะครับ
บอกว่าเสียดายที่ทีมแพ้ในนัดนี้เพราะทุกคนเล่นได้ดี
จากนี้ก็จะพยายามพาเชียงรายทำอันดับไปลุย

ก็เข้ามาชมเกมในสนามนี้ด้วยนะครับ
พร้อมผู้ช่วยโค้ชชาวญี่ปุ่นอีกหนึ่งคน
ก็มีการคาดการณ์ว่าทางเทกุระโมริเนี่ย
วันพุธที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้นะครับ
เวลา สิบเก้านาฬิกานั่นเอง

คู่อื่นด้วยด้วยกันเมื่อวานนี้ก็แข่งขันหลายคู่นะครับ
ทางสมุทรประการซิตี้นั้นก็แพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป

นครราชศรีมาแพ้ขอนแก่นยูเนเต็ดหนึ่งต่อ
คู่นี้ก็มีเกือบจะเดือดเหมือนกันในช่วงท้ายเกมนะครับ
แล้วก็อีกคู่หนึ่งทางหนองบัวพิชยานั้นก็เสมอกับ
เมืองทองยูเนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี

นั้นก็เข้าร่วมการแถลงข่าว
เป้าหมายของทีมคือการทำผลงานให้ดีที่สุด
ที่ผ่านมาได้มีการฝึกซ้อมร่วมกันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
ทุกคนนั้นทำหน้าที่ได้ดีและมั่นใจว่า
จะทำผลงานในรายการนี้ได้ออกมาตามที่ต้องการนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องโฟกัสไปที่สิงคโปร์คู่แข่งเกมแรกของไทย
ซึ่งทีมงานได้พยายามวิเคราะห์ดูระบบการเล่นของพวกเขาแล้ว

จะรีบกลับมาวิเคราะห์แผนการเล่นของเวียดนามอีกครั้งนะครับ
สำหรับทีมชาติไทยก็จะมีเวลาซ้อมอีกสองวัน
ก่อนที่จะประเดิมสนามเกมแรก
ประเทศกัมพูชาวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ